ที่บรรจุอัฐิอดีตครูในวัดดังที่พะเยาหายไปแบบปริศนาสามใบ
ใครเอาไปทำอะไรอะ ไปทำคุณไสยมนต์ดำหรือเปล่านะคะ ครับ
ดูหน่อยเขาบอกเกิดขึ้นในพื้นที่ชุมชนวัดศรีจอมเรือง
ที่อำเภอเมืองเนี่ยที่พยาวเนี่ยเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนั้นน่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านนะบอกว่าตรงใต้ถุนวิหารวัดศรีจอมเรือง
เขามีการทำช่องระบายอากาศเอาไว้เป็นช่องๆไว้สิบช่องเลย
แต่ละช่องเนี่ยจะมีญาติโยมเอาหม้อดินเนี่ยบรรจุอัฐิของญาติที่เสียชีวิตเนี่ยมาฝากเก็บเอาไว้ด้วย
ปรากฏมีหม้อดินนะคะที่เขาเอามาบรรจุอัฐิของอดีต
ราชการครูหายไปสามใบมีใครมีครูมนู
ครูบุญช่วยและครูฉัดชัยญาติบอกเพิ่งจะมารู้เรื่อง
แล้วพอถึงกำหนดที่จะทำบุญเนี่ยก็พากันมารับหม้อดินบรรจุอัฐิใช่ไหม
แล้วกลายเป็นเอ้าจะมาทำบุญด้านหม้อดินหายไปเฉยเลย
แล้วก็ต้องมีการนำเท่ากระดูกที่แบ่งเก็บไว้ที่บ้านมาทำบุญกันแทนค่ะ
อยากให้ทีมข่าวนำเสนอข่าวเรื่องนี้หน่อยเพราะอยากไปฝากไปถึงคนที่ขโมยไป
เอากลับมาคืนญาติญาติเนี่ยเขามีนะเขามีความรู้สึกทางใจนะ
มันกระทบกระเทือนจิตใจเขาแล้วเอาไปทำอะไรไม่รู้ด้วย
เพราะเขาก็จะเก็บอัฐิของคนตายเนี่ยเอาไว้ทำบุญนะคะ
พระสงฆ์และคนดูแลวัดบอกแบบนี้ไม่รู้จริงๆนะว่าหม้อดินบรรจุอัฐิอันเนี้ย
หายไปไหนเพราะสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังเห็นหม้ออยู่เลยอยู่ครบทั้งสามใบ
ชาวบ้านแน่นอนเรื่องของความเชื่อพี่เบิร์ตเชอรี่เขาบอกเลยบอกว่า
เป็นไปได้ไหมหายไปสามใบแบบนี้แล้วเอาไปเฉพาะที่เป็นครูด้วย
สงสัยเอาไปทำคุณไสยมนต์ดำและอัฐิของคนที่เขาบอกว่ามีตำแหน่ง
เป็นคนเป็นครูไงถือว่ามียศมีตำแหน่งเป็นบุคคลสำคัญ
มันมักจะเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนที่นิยมเรื่องศัยยศาสตร์
แต่เป็นความเชื่อของชาวบ้านเขานะคะอืม